ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประเทศไทยมีจำนวนของเยาวชนอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านคนค่ะ
นั่นหมายถึง หนึ่งในสาม ของจำนวนประชากรที่มีอยู่ทั้งหมดของประเทศ
เยาวชนถือเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนอนาคตของประเทศไทยนะคะ
ดังนั้นเราก็ควรที่จะปลูกฝังให้พวกเขาได้รับรู้ถึงสิทธิและหน้าที่ของตนเองในสังคมค่ะ
ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยมาแล้วหลายครั้งครับ
ผ่านการเลือกตั้งมาแล้วหลายคน
คราวนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ประเทศไทยเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยน
สิทธิของประชาชนคนไทยเนี่ยคือผู้กำหนดจุดเปลี่ยนนั้น
จุดเปลี่ยนที่จะเกิดขึ้นจากการเลือกตั้งที่จะถึงในคราวนี้
ในหลายพื้นที่ของไทยเราต้องยอมรับนะครับว่า
เรายังมีประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลที่ยังเข้าไม่ถึงสิทธิขั้นพื้นฐานต่างๆที่พวกเขาพึงจะได้รับ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งสำคัญที่เราต้องช่วยกันส่งเสริม
ทำให้พวกเขาเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิขั้นพื้นฐานต่าง
แล้วก็สิทธิภาคประชาชนต่างๆที่พวกเขาพึงมี
คือจริงๆทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงเท่ากันอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความเหลื่อมล้ำมันยังมีให้เห็นในสังคม
แต่ว่ามันมีอยู่มิติหนึ่งที่จะทำให้ความเหลื่อมล้ำนั้น
มันกลับมาทำให้คนมีสิทธิ์เท่ากันได้อย่างแท้จริง
นั่นก็คือการใช้หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงของตัวเอง
ในการร่วมกันกำหนดอนาคตของประเทศร่วมกันผ่านการเลือกตั้ง
นี่คือรูปธรรมที่สุดของสังคมประชาธิปไตยค่ะ